แล้วลอยคู่คาใจกลับไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนาห้าแปด
ดูจากกราฟิกคุณผู้ชมจะเห็นนะครับว่าการชกในวันนั้นอำนาจชัดเจนกว่า
โดยเฉพาะการได้นับในยกสองแล้วก็ยกเจ็ดส่วนเกมยกแปดถึงสิบเอ็ดซึ่งถือว่าเป็นยกไฮไลท์นะครับ
แม้ว่าอำนาจจะโดนเตือนในยกที่สี่แล้วก็โดนตัดแต้มยกสิบเอ็ดแต่ก็ไม่เป็นผลสุดท้าย
ชนะคะแนนเอกฉันจากกรรมการชาวอเมริกันทั้งสามท่าน
ในการประท้วงครั้งนั้นสุดท้ายทำให้มวยคู่นี้กลับมารีแมตช์กันอีกครั้งหนึ่ง
เพื่อให้หายสงสัยนะครับ โดยที่ศึกล้างตาศึกครั้งนี้นะครับ
จะมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมนี้
ไทยรัฐทีวีเองก็ถ่ายทอดสดนะครับสองทุ่มถึงสี่ทุ่มตามเวลาประเทศไทยนะครับ
ที่กรุงปักกิ่ง สาธารณรัฐประชาชนจีน
เอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีรายงานครับ